ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนของผู้คนมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ
สาเหตุหลักก็เนื่องมาจากการเมาแล้วขับแล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ซึ่งก็เหมือนกับหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่เรารวบรวมมาให้ติดตามครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งพุ่งตกลงมาจากสะพานลอยข้ามแยกกระแทกกับพื้นถนนด้านล่างอย่างแรง
แล้วถลายไปกับพื้นถนนจนฝุ่นตลบเฉียดรถที่วิ่งอยู่ด้านล่างไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถเก๋งเชฟโรเลตอาวิโอสีขาวพังยับเยิน
หลังคายุบลงมาติดกับตัวรถแทบไม่เหลือเขาโครงเดิม
นายประพัฒน์จัญญาสิริอายุ สามสิบเอ็ด ปีคนขับ
กระเด็นออกจากรถไปไกลถึงห้าสิบเมตร
ได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
จุดเกิดเหตุคือบริเวณสะพานข้ามแยกนครชัยศรีถนนเพชรเกษมขาเข้า
มุ่งหน้าจังหวัดนครปฐมจากการสอบสวนของตำรวจทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนายประพัทธ์ผู้ตายกำลังขับรถไปรับเพื่อน
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นสะพานข้ามแยกและเป็นทางโค้ง
คาดว่าขับมาด้วยความเร็วทำให้รถพุ่งชนขอบสะพาน

อีกรายเป็นรถกระบะอิซูซูสีขาวเสียหลักพุ่งชนป้ายบอกทาง
บนเกาะกลางถนนมิตรภาพอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา

ตำรวจทางหลวงและกู้ภัยต้องคอยโบกรถที่วิ่งไปมา

โชคดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ
คนขับรถบอกว่าเพิ่งขับรถกลับมาจากช่วยงานศพในอำเภอโนนสูง
โชคดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจคาดว่านายเทียนน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วและมีอาการหลับใน
เนื่องจากถนนเส้นนี้เป็นทางตรงระยะทางยาวต่อเนื่องหลายกิโลเมตร
เป็นคลิปขณะสมาชิกบิ๊กไบค์ประชันความเร็วบนถนนที่มุ่งหน้าไปยังเขาคอ
จังหวัดเพชรบูรณ์แต่เมื่อความเร็วพุ่งแต่หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จังหวะเข้าโค้งทำให้รถเสียหลักล้มพุ่งถลายไปกับพื้นตกข้างทาง
คนขับกระแทกกับตัวรถได้รับบาดเจ็บ เพราะดีที่เพียงเข่าหลุดไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
สาเหตุที่ทำให้รถหลุดโค้งน่าจะเกิดจากฝนที่เพิ่งหยุดตกใหม่
ทำให้ยางไม่เกาะพื้นถนน ซึ่งทันทีที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ มีผู้เข้าไปแสดง
ความเห็นอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะการขับขี่รถเร็วเกินไป จนเกิดอุบัติเหตุขึ้น แม้อุบัติเหตุจะเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม แต่หากผู้ใช้รถใช้ถนนยังขับรถด้วยความประมาทและไม่เคารพกฎหมาย
อันดับหนึ่งของโลกด้านอุบัติเหตุนี้ก็ยากเกินจะมีใครล้มแชมป์ได้